แรกวันนี้ไปดูเรื่องของปมชู้สาวนะครับ

เนินสามัคคีที่จังหวัดนครราชศรีมาที่ไปมีความสัมพันธ์
เชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงชั้นมสองวัยสิบสี่ปีครับ
ล่าสุดพอคนนี้ก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวน

รายงานสดมาจากสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่
จังหวัดนครราชสีมา ที่มีพฤติกรรมนะคะเชิงชู้สาวกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ หลังจากที่ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะคะ
โดยเบื้องต้นค่ะก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

สวมใส่เสื้อเชื้อสีขาวนะคะเดินทางมากับพี่ชายค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีทนายความนะคะเดินทางมาด้วย
ทางตำรวจค่ะจึงได้จัดหาทนายความให้นะคะ
เพื่อเข้าร่วมสอบปากคำตามกฎหมายค่ะ
ซึ่งเมื่อนายณัฐภพนะคะเดินทางมาที่ห้องสอบสวนค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้พยายามสอบถามค่ะ
แต่นายณฐพบนะคะก็ได้ให้การปฏิเสธ
การให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะคะ
พูดแต่เพียงว่าไม่มีอะไรจะพูดตอนนี้นะคะ
แล้วก็คาดว่าตำรวจนั้นจะใช้เวลาการสอบสวนไม่นานค่ะ
เนื่องจากเบื้องต้นนั้นนายณฐาภพให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ท่านผออยากจะชี้แจงอะไรไหมคะในส่วนนี้ ยัง ไม่ไม่ไม่โอเคนะครับขอขอเวลาทำงานที่อื่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขณะที่พันตำรวจเอกคารมบุญสดนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่ค่ะ
ก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้นั้นนะคะ
ได้สอบปากคำพยานไปแล้วกว่าสิบปากนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้เรียกครูที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนั้น

แล้วก็การที่เด็กมาเล่าให้ฟังนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะก็จะมีการทำประวัตินะคะ

รวมถึงสอบปากคำผอในเบื้องต้นนะคะ

เนื่องจากว่ามาเข้าพบตามหมายเรียกนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนค่ะก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนนะครับ

ข้อกล่าวหาสอบประคำเบื้องต้น
นะครับแล้วก็ทำประวัติพิมพ์มือ

เราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเอ่อ
ที่มีอยู่เพื่อ ทำสำนวนเสนออายการต่อไป
ข้อกล่าวหานี้เฉพาะคดีหมิ่นประมาทก่อนใช่ไหมคะ หมายถึงว่าในเบื้องต้นที่ที่เขาจะมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
ที่มีสองคดีนะครับ

หมินประมาทแล้วก็คดี อนาจารย์พรากผู้เยาว์

จากกรณีที่แม่เด็กนักเรียนชั้นมสามนะคะ

ผอนะคะได้ให้ข่าวเรื่องลูกชายมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ

และก็ข้อหาพรากผู้เยาว์และอนาจารค่ะ
จากกรณีที่มีผู้ปกครองเด็กหญิงลายหนึ่งนะคะ
เข้าแจ้งความค่ะว่าถูกผอคนนี้ล่วงละเมิดค่ะ
ส่วนคดีของเด็กหญิงชั้นมสองนั้นนะคะ
ขณะนี้ค่ะตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็กำลังให้สหวิชาชีพค่ะ
อัยการนะคะรวมถึงพนักงานสอบสวนนั้น
เข้าร่วมสอบปากคำแม่และเด็กหญิง
ภายในบ้านพักเด็กจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
หลังจากถูกส่งตัวไปเยียวยาสภาพจิตใจ
ตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
ทั้งนี้ค่ะในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่นะคะ
ได้มีผู้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผอคนนี้ทั้งหมดสามคดีด้วยกันค่ะ

แล้วก็คดีอาณาจารย์และพรากผู้เยาว์เด็กหญิงค่ะ
ที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาไปในวันนี้

ที่ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานค่ะ
นั่นก็คือคดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ

ส่วนล่าสุดนะคะที่มีผู้ปกครองเด็กหญิงนั้น
เข้าแจ้งความว่าถูกผอลวนลาม

ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยหรือไม่

นายณัฐภพค่ะก็ได้เข้ารายงานตัวนะคะ
กับเขตพื้นที่การศึกษาเขตหกค่ะ
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาการโดยตรงนะคะ

เกี่ยวกับการขาดงานเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ
โดยจากการสอบถามนะคะ
นายณฐาภพค่ะก็จะต้องมาปฏิบัติราชการตามเดิมนะคะ
จนกว่าจะมีคำสั่งจากคณะกรรมการศึกษาจังหวัดนครราชสีมานะคะ

โดยคาดว่าจะมีการออกคำสั่งภายในเย็นวันนี้

รายงานจากสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะครับ